เราอยู่กันที่ซอยสามัคคีจังหวัดนนทบุรี
ซอยที่มีร้านรวมของอร่อยซ่อนอยู่มากมาย
ไปกินล้างบางกันร้านไหนบ้าง
ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามากินล้างบางกันที่ซอยสามัคคีนะครับ
และแขกรับเชิญในวันนี้ของเรานะครับโอ้โหเป็นรุ่นแม่ในวงการลูกทุ่งนะครับ
ที่ใครๆเห็นก็ต้องบอกว่าเฮ้ย วายเชฟบะบะบะบะบะบะบะบะบะพอแล้วครับผมอะ
เชิญพบกับเขานะครับ คุณแม่ฮายอาภาพรนครสวรรค์ครับ
โอ้ ย ทำไมแต่งตัวขนาดนี้ โอ้โห คุณแม่ ต้อนรับคุณแม่ครับ
ชุดคุณแม่ครับผม เออไม่น่ามาตลาดเลยนะครับได้ ก็ให้เข้ากับบรรยากาศ
จะไปเดินออกกำลังกายมากกว่าครับผม หางอะไรครับขนอะไรแม่ จะบ้าเหรอ ขนาดนี้เขาเรียกว่า
มิ้ง มิ้งแต่นี่ถ้าโดนเหงื่อหรือว่าโดนฝนนี่จะกลาย มิ้ง

ห้อยเลยลูก แซก ไอ้นี่สีเขียวแว่นสีเขียวเข้ากับของหนูเลยลูก ครับ

เคครับ บางไซตลาดไซร้านไซถือว่าเด็ด
เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยไปกินให้ถึงที่
ตามไปกินให้หมดบ้าง
ใน กินล้างบาง กินล้าง บาง

วันนี้แซคชุมแพมากับคุณแม่
สายกินตัวแม่
พี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์

ผู้หลงรักการกินเป็นชีวิตจิตใจ

แต่ซอยสามัคคีช่างยาวเหลือเกิน

คุณแม่ชักอารมณ์เสีย
อ้าว นี่ไงครับคุณแม่
รุ่งตาปี อ้าว

ถ้าเป็นงูมันฉกแล้วนะเนี่ยเหมือนละครเลยแซ่

มาคุณผู้ชมไปกินกัน ไป
จากร้านดังเก่าแก่ที่สุราชธานี
มาเปิดในซอยสามัคคีจังหวัดนนทบุรี

ยกอาหารทะเลสดตัวใหญ่เป้ง
จากรุ่มแม่น้ำตาปีและทะเลสุราช
มาปรุงรสกับเครื่องแกงดั้งเดิมจากทางใต้

และที่สำคัญคือไม่ใส่ผงชูรสนะจ๊ะ
โอ้ โอ้โห
คงจะถูกอกถูกใจคุณแม่น่าดูนะครับ

มีแต่ของสดใหม่ทั้งนั้นเลยครับ
ครั้งแรกรุ่งตาปี ครับผม

เราก็ได้กินของสดๆใหม่ๆแบบนี้เหรอลูก ใช่ครับ

ล้างบางกันไม่ว่าจะเป็นกุ้งย่างไซยักษ์
หอยนางรมสดปลากระพงทอดน้ำปลา
แกงเหลืองไข่ปลาริวกิวเนื้อปลากระพง
ใบเหลียงผัดไข่ น้ำพริกไข่ปู
สตอกะปิกุ้งแต่ละเมนูจะเฉียบขนาดไหน

คุณแม่ขออันแดงๆเลยนะ ลูกนะ จัดไ ป ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะคะอาจจะกินแล้วแบบดูอร่อยนิดนึง ล้างบางให้หมดเลยครับคุณแม่โอ้โหน่าจะหิวน่าดู นะครับผมกุ้งแม่

จ้านสูตรของทางร้านจนต้องซีดปาก
อันนี้ขอบอกเลยว่าน้ำจิ้มของเขา
กลิ่นเตะจมูกมาถึงเรานั่งอย่างนี้เนี่ยเราได้ได้กลิ่นคือมันเป็นพริกขี้หนู

แบบนี้พริกขี้หนูสวนนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีกลิ่นหอมมาก อ่า
โอ้ยตายแล้วพุงแก้มเนี่ยมันปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ น้ำลายบ้านบ้านแม่เรียกน้ำลายแตกลูกน้ำลายสอแล้วตอนนี้ครับ ครับ

นะครับ คุณผู้ชมค่ะ
น้ำลายแตก บ้าบอ
บ้าบอทนไม่ไหวแล้วขอนะคะขอโทษนะคะ
โอ้โหฟินน่าดู สามรสแซ่บ เปรี้ยว มัน เผ็ด ได้นิดหน่อย
หนูเอาหอยละกัน หนูจัดหอย ครับได้ครับ เป็นเมนูที่ผมชื่นชอบเลยก็คือ
หอยใหญ่ หอยครับผม หอยนางรมสดหอยนางรมสดสดของขึ้นชื่อเมืองสุราษฎร์
ที่เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงแค่เห็นก็คลึกครื้นกินแล้วคึกคัก
หอยใหญ่มากครับ สมกับชื่อเขาเรียกว่าเมืองเขาเลยลูก
สุราษฎร์ หอยใหญ่ ไข่แดง แหล่งธรรมะ หอยใหญ่ ไข่แดง แหล่งธรรมะ ใช่
ถ้าหนูกินหอยไม่หมด บอกแม่นะลูก แม่จะช่วย ทำไมล่ะคุณแม่
คุณแม่ก็ชอบกินหอยนะครับ อืม คุณแม่กินนะสามตัวเนี่ยทั้งคืน
ทำไมครับ โอ้โห ตะกายข้างฝา
ครับ อ้าม โอเคลูกอะจัด ปลา ตายแล้วตายแล้ว
ครับหอมมะนาว ใช่ครับ เพราะของเขาสดไง สดสด
ส่งตรงมาจากที่สุราษฎร์เลย ใช่ครับเหมือนยกทะเลมาไว้ที่ตรงหน้า ครับผมใช่ แล้วนะคะ

อืม คืออยากบอกว่าแบบหอยสดมาก หวาน ใช่

เพราะว่าหอยแบบนี้ถ้าเรากินไม่สดจะมีความคาว

เอาไปอีกเมนู แม่อะไปหนึ่งเมนูอะแม่แม่แม่จัดให้ปลาแม่แม่ฉลาดพอแล้วให้หนู กินปลาแทน เอา

ปลากระพงทอดน้ำปลา
ปลากระพงยักษ์ตัวขนาดเกือบหนึ่งกิโล
ถูกนำมาทอดกับน้ำปลาจนเหลืองกรอบ
รับประทานกับน้ำยำสามรสสุดจี๊ดจ๊าด

ใช่ครับคือตัวปลาครับ อ่ากรอบ

อันนี้มันอยู่ที่การคุมไฟด้วยนะ
ถ้าเรา control ไฟไม่ดีเนี่ย
ปลาจะออกมาไม่ได้หน้าตาแบบนี้ ใช่ครับมันจะไม่

แล้วรสชาติจะไม่ได้นิ่มแบบนี้เลยครับผม

แกงเหลือง ไข่ปลา ริวกิวไข่ปลาริวกิว

แกงเหลืองไข่ปลาริวกิวเนื้อปลากระพง
แกงเหลืองที่เครื่องแกงทำเอง
จนได้รสชาติเผ็ดเข้มข้นถึงเครื่อง

และทางร้านมีผักให้เลือกใส่หลายชนิด
เพราะเป็นผักทางภาคใต้

นี่เนื้อปลาเขาแข็งและสดมาก

หยอดมะพร้าวเนื้อขี้ค่ะ
หรือว่าบ้านเราเขาเรียกว่าคูณ อ่า
อยู่ในตระกูลบอน อ่า

อ้าว

อยู่ที่เทคนิคการผัดใบเหลียง

ผสมกลิ่นความไหม้ของกระทะเล็กน้อย
อีกหนึ่งเมนูยอดนิยมจากทางร้าน
ใบเหลียงเนี่ยเขาบอกมันเป็นสมุนไพรด้วย
เวลาผัดกับไข่เนี่ยมันจะลงตัวที่สุด
มันจะออกแบบมีความหวานอะ
ใช่มันจะมีความ เหนียว เหนียวก รึบๆนะอ่าหวานหวานมันๆครับผม
ช่วยหยิบน้ำพริกให้แม่หน่อยลูก อ่าครับ
น้ำพริกไข่ปูทางร้านเลือกไข่ปูม้า
ซึ่งจะทำให้น้ำพริกมีรสชาติเปรี้ยวหวานมันนิด
เสิร์ฟพร้อมผักแกล้มหาทานยากเช่นมะตูมแขกผักขยงใบบัวบก
จัดไปคุณแม่ชอบกินผักลูกการ กินน้ำพริกกับผัก โอ้โห
ถ้าจะให้ได้อรรถรสมัน ต้องห่อค่ะคุณ อ่า
ยิ่งมีใบชะพูยิ่งรสมากขอบอกเลยนะ
คุณแม่ไม่ได้กินผักขยงมานานมาก มันจะมีความหอม ครับ
ความหอมแล้วเขาจะขมนิดๆเขาบอกว่าขมเป็นยา

และน้ำพริกของเขาสามรส

อะของหนูต่อไปเป็น
กะปิกุ้งครับผม ที่โนที่บ้านภาคใต้เขาเรียกเคย
เคย เหล่าไม้ล่ะ สอง เคยครับผมสองครั้งครับ
เคยกินละสองครั้งครับ ครับอ๋อเคยกินสองครั้ง

ทางร้านเลือกใช้กุ้งแชร์บ๊วยไซส์ใหญ่
ผัดกับสตอและกะปิสูตรพิเศษ

หวานเล็กน้อยหอมกลิ่นจากกะปิและสตอ

มาชิมกันเลยครับ นี่ ยังครับคุณแม่ เอาแล้วนะ ลูกจะ อร่อยไหมลูก โอเค
เออ ได้ได้ได้ แม่อยากกินด้วย นะ พูดสิ พูดสิ ยังพูดไม่ได้ อื้อหื อ อุ๊ยหอมมากอะ หอม เออ
กะปิมากครับผมแล้วก็ บวกกับกุ้งที่สดๆนะ ทำให้แบบตัวเนื้อเนื้อกุ้งอะหวาน มีส่วนผสมของกะปิ ใช่ไหม อืม
เพราะว่าความสดของอาหารไงหนู บางท่าน บางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะมาถึงนี่เราสดไหม เอาจริงๆนะผม
อันนี้ผมเพิ่งเคยกินนะเนี่ย สตอครั้งแรกเลย ผมไม่กินสตอ อันนี้เป็นครั้งแรกเลย ใช่ สตอ อ๋อเหรอจริงปะเนี่ย
ไม่ขมเลย รสชาติก็ดีด้วย มีเผ็ด มีเค็ม มีเปรี้ยว ครบทุกรส
นะคะ ครับ คุณแม่ครับ งั้นเรามาเริ่มล้างบางกันเลยครับ

นุ้ยบ๊วย
กินซีฟู้ดสดๆจากลุ่มน้ำตาปีไม่ต้องไปถึงสุราษฎร์มาซอยสามัคคีเลยจ้า
กินล้างบาง
เรายังอยู่กันที่ซอยสามัคคีจังหวัดนนทบุรี
แฟนๆกินล้างบางต้องมาโดน
แม้จะซ่อนตัวอยู่ในซอยสามัคคี
แต่ความเด็ดของเนื้อนั้นซ่อนยังไงก็ไม่มิด
ร้านมีชื่อแสนประหลาดว่าตุ๊กแก่อวกาศ

เรามาฟังจากปากเจ้าของร้านกันครับ
มันจะดูตลกนิดนึงก็คือว่าตอนเด็กๆผมอะ
จะโดนผู้ใหญ่ล้อช่วงเป็นเด็กๆนะ
ว่าหน้าตาผมเหมือนเหมือนตุ๊กแกจิ้งจกอะไรอย่างเงี้ย
พอมีกิจการของตัวเองเนี่ยผมก็เลยตั้งชื่อเป็นชื่อ

เอา ไม่มีตุ๊กแกครับผมอันนี้ตั้งชื่อไว้เพื่อดึงดูดลูกค้าแม่

เนื้อวัว เนื้อวัวชั้นดีเลยนะครับคุณแม่

ดูเหมือนแม่หายจะหวั่นใจกับชื่อร้านตุ๊กแกอวกาศ

งอแงไม่ยอมเข้าร้านซะแล้ว
ตุ๊กแก่อวกาศสเต็กฮาลาน
รสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว

ซอสสูตรเด็ดและน้ำเกรวี่สุดเข้มข้น

ขั้นเทพแถมราคาถูกอีกต่างหากสายเนื้อไม่ควรพลาดเมนูรา

กับเนื้อไม่ว่าจะเป็นสเต็กข้าวราดข้าวหน้าสปาเกตตี้และก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยเฉียบขนาดไหนต้องมาลองชิมกัน
พร้อมลุยลูก
ลูกค้า ถ้าชื่อเงียบๆเอาโลกจะไม่จำ นะเออ อือหือ เออ ที่ นี่เลยนะคะคุณผู้ ชม ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรลูก ใช่ครับผม โอ้โหแต่ละเมนูนะครับบอกเลยว่า ใครที่แบบสายเนื้อครับ ผมต้องแนะนำมาร้านนี้เลย นะครับ นี่ นี่เลยครับ signature ของทางร้านนะครับ แต่ละเมนูบอกเลยว่าคิดถึงบ้านมากๆ

เลือกได้ถูกจานจริงนะลูกแซค
สุดยอดเมนูของร้านตุ๊กแก่อวกาศ
สเต็กเนื้อชิ้นใหญ่อลังการ
ซึ่งเป็นเนื้อซี่โครงส่วนที่ใหญ่ที่สุดของวัว
คัดสรรอย่างดีและย่างจนเนื้อชำ
เสิร์ฟพร้อมน้ำเกรวี่สุดเข้มข้น
เมนูนี้อร่อยสะใจไปกับเนื้อชิ้นโต
เชิญขย่ำเต็มที่ขยี้เต็มเต็มคำกันไปเลยครับ
ผมบอกเลยว่าปกติแล้วกินอยู่บ้านไม่ใช้ช้อนนะครับ
มีสองอันนี้ครับเวลาที่อยู่ต่างประเทศครับ
ถ้ามีแบบผ้ากันเปื้อนนิดนึงนะครับ มันจะดีมากเลย ครับผม เออเออ เออ เฮ้

จัดไปเลยเออให้ชุ่ม เลย มันจะได้อรรถรสในการรับประทานนะคะ ให้มันช่ำๆ โอ้

ส่วนตัวเนื้อแม่คือนุ่ม
เขามีวิธีการหมักของเขา ที่เขาเรียกว่า ใช่ครับผม

อะมาฝั่งแม่มั่งดีกว่า

ครับ แม่ก็ต้องกินซีซ่าสลัด

คุณแม่ฮายเลือกเปิดเมนูเบาๆอย่าง
ซีซ่าสลัดกุ้งสด

คลุกเคล้ากับน้ำสลัดซีซ่า
ที่มาพร้อมกับกุ้งสดเนื้อเด้ง

ต้องมาดูแม่ฮายกันครับ
เป็นไงครับคุณแม่
คุณแม่ครับ

บอกว่าน้ำสลัดเขาอร่อยมาก

คุณผู้ชมแล้วกุ้งเขาสดมาก

กะเพราเนื้อเทนเดอร์ลอยเต๋า

ผัดกับซอสกะเพราสุดเข้มข้น

เวลาทานได้อัตรสความนุ่มเด้งของเนื้อ
กับรสจัดจ้านของผัดกะเพรา
ทานคู่กับข้าวสวยร้อน

นี่แม่นั่งอยู่ตรงนี้นะกลิ่น กะเพราแบบว่าหอมมากเลยอะ โอ้โหหอมมาก

รสชาติมันน่าโดนมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
อื้อหือ
เนื้อไก่นุ่มมาก
คือน่าจะนุ่มอะครับโอ้โหดูแบบน้ำไก่ยังแบบยังเฉิบฉ่ำๆอยู่เลยอะครับ
มันอยู่ในคอเนี่ย มันหอม หอมงาคั่ว

อร่อยครับเดี๋ยวมาเมนูต่อไปนะครับผม นี่เลย อ่า
ข้าวหน้าเนื้อ เทริยากิ นี่มา อ่า นี่ไง
มีไก่แล้วก็ต้องมีเนื้อข้าวหน้าเนื้อเทริยากิ
ทีเด็ดอยู่ที่เนื้อสไลด์นุ่มชำย่างอย่างดี
ทานคู่กับข้าวและซอสเทริยากิ
กับเครื่องทะเลหมึกกุ้งจนได้ความหอมเผ็ดขึ้นจมูก
จะถูกใจแม่ฮายขนาดไหนต้องลองให้แม่ฮายชิมดูก่อน
เส้นสปาเกตตี้ถ้ากินแบบสุภาพถ้าแฟนมาด้วยนะลูกนะ
ก็ใช่ม้วน แต่นี่หนูไม่ใช่แฟนแม่ เดี๋ยวแม่จะกินให้ดู อ่า ครับ อุ้ยอุ้ย กว้างเกินครับแม่ครับครับฮะ กว้างเกินไป เหรอ นุ่มมาก
กติมันจะเหนียว และเส้นสปาเกตตี้บางร้านแต่บางทีแข็งเกินไป บางทีนิ่มเกินไปลวกจนเละ แต่อันนี้พอดีมากเลยไม่มีผัวก็ฟิน ครับ แข็งครับ เละ
เดี๋ยวแม่จะกินให้ดู

อย่างของทางร้านที่นำเอาจุดขาย
กับเส้นสปาเกตตี้ที่ลวกมาจนเหนียวนุ่มจานนี้ขอแนะนำครับ
เนื้อสไลด์ลูกชิ้นผักสดและเส้นก๋วยเตี๋ยวลวกเองแซ่บๆในน้ำซุปตุ๋นกระดูกวัวข้นๆหอม
หอมยิ่งจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดยิ่งโดนไม่ผิดหวังแน่นอน แม่คล่องแคล่วมากเลยครับทำอะไรคล่องแคล่วมาก คุณแม่ทานบ่อยลูกลวกรอแป๊บนึงหนูจะเอาเส้นอะไรลูก ได้หมดเลยครับ
แม่บอกได้เลยว่าหอมมากเลยน้ำซุป เขาครับ ขอบคุณครับโอ้ โห น้ำ ชุบ น้ำชุบ ครับนี งั้นมาชิมที่แบบ หอมมากหอมมากมีเดียมหน่อยนะลูกนะอ่าเดี๋ยว หนูเดี๋ยวหนูตาม ด้วย น้ำนิดนึงน้ำชุบน้ำ ชุบ อืม่ อ่าเนื้อคำโตๆนะคะคุณผู้ชมลวกพอดีพอดีแบบมีเดียมมีเดียม
ไม่แข็งเกินไปและก็ไม่นุ่มจนเกินไป
ครับคุณแม่ครับพร้อมไหม
แล้วก่อนที่เราจะกินเมนูสุดท้ายทานเมนูสุดท้ายนะครับ
เที่ยงถึงสามทุ่มหยุดทุกวันจันทร์คนรัก
มืดเสียแล้ว แต่ภารกิจการกินของสองแม่ลูกก็ยังไม่จบต้องตบท้ายด้วยของหวาน เรามาเริ่มกันที่หน้าตลาดประชานิเวศสามซอยสามัคคีกันเลยครับ คุณแม่ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันครับผม ร้อง จ๋า
ลงให้เชื่อมโยงกับ ร้านที่เราจะไปกิน ใช่ต้องเป็นแบบนั้นครับเพราะว่าเราเป็นแบบศิลปิน เอาอย่างนั้นเหรอลูก แม่ขอเหลาเสียงก่อนได้ไหม ได้ได้ครับ นักร้องมาทั้งทีก็ต้องอยากฟังเสียงกันบ้างลูกแซกเลยท้าทายแม่ฮายเล่นเกมระหว่างตระเวนกินของหวาน
ซึ่งก่อนจะได้กินนั้นจำเป็นต้องร้องเพลงที่เชื่อมโยงกับร้านให้ได้เสียก่อน ไม่ต้องกลัวเสียงแห้ง เพราะเรา
มีของหวานตบท้ายทุกครั้งที่ร้อง ได้ แน่ นี่เลยข้าวเหนียวมูลแม่บุญรอด ใช่ครับ แม่บุญรอด

ยิ่งโดนไม่ติดหวังแน่นอน
แม่บุญรอด โอ้ พี่เอกเขาชื่อบุญรอบ รอบรอบ ใช่ครับ อะไรนะครับ บุญรอบ ร้านแรกก็เหมือนจะล่มซะแล้วลูกแซกเอ้ยป๋าเอกชัยแกชื่อบุญรอบไม่ใช่บุญรอดโทโทโทโท ร้านข้าวเหนียวมูลแม่บุญรอดจำหน่ายขนมหวานแบบไทยๆมีส่วนประกอบของข้าวเหนียวเป็นหลัก
ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมูลข้าวเหนียว
งข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวถั่วดำเต้าส่วนและกล้วยไข่เชื่อม ราดหน้าเลยไหมครับแม่ ราดหน้ามะม่วงครับ แม่ เออเออราดหน้าไข่ โอเค อุ้ยหอมมาก แม่แม่ มันฉ่ำมากเลย เดี๋ยวมันหวานเนาะแม่เนาะ อะลูก ยังเลยครับแม่ ชอบกะทิ

กะทิมีความเข้มข้นแล้วก็มันมาก อ่า โอ้โหเกือบไปทั้งช้อนเลยนะครับเมื่อกี้ครับอ่าไปร้านอื่นต่อครับแม่ครับ เฮ้ยไม่ต้องไปไกลครับมาร้านนี้เลยครับใกล้ๆครับผม ครับ ใช่ครับ อ่า ผมเห็นคนคนมามุงแบบต่อแถวกัน ใช่แม่ขออีกคำหนึ่งนะลูกนะ ไปลูกไป ไอ้แซคเอา งั้นเลยเหรอลูก อ๋อ อุ้ยคนมุงเยอะเลยอะ
อะมาก ก็เลย แวะเข้ามา ดู นี่ไงครับผม ชื่อร้านลุงลูกชิ้นครับ แค่ นึกถึง สวัสดีครับ อย่างนั้นเอามาชิมครับลุงครับ ชื่อร้าน ว่า จ้ะนะคุณ ลุงขาสวัสดีจ้า นี่จ้ะคุณผู้ชมขาดูคุณลุงสิน่ารักมากเลย ให้ทั้งไข่ปลา
เดี๋ยวหนูตามด้วยน้ำนิดนึงน้ำชุบครับอืมน้ำชุบ

ขนมเอลเซ่นะครับ layer cake มาแจกกับน้องๆนะครับ แล้วก็ป้าๆนะนะอาทุกๆคนนะครับผมมา
เลยนะครับอ้าวนี่ครับคุณป้าครับ นี่รับไปเลยครับแกะชิมได้เลยนะครับ นี เอาคุณป้ารับไว้ก่อนก่อนถ่ายรูปรับไว้ก่อนครับ อ่า ถ่าย รูปเลย่ ถ่ายรูปหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อยครับผม ขนม
ลเซ่ layer cake ถูกใจถูกใจ ใครๆก็อยากชิม เย้ คุณแม่หายหายไปใส่นอเนี่ยเนาะคุณแม่หายเนี่ยเนาะ แม่ มาอยู่ที่นี่เอง ขอโทษครับ คุณแม่มานั่งอะไรทำอะไรที่นี่ครับ ทำไมดังล่ะ อายเขา แม่ตามกลิ่นแม่ก็ว่าเอ๊ะมันหอมอะไรนี่ข้างหลังเห็นไหมเขากำลังปิ้ง
โอ้คุณแม่นี่จมูกจมูกดีมาก แม่เป็นคนจมูกหมาได้กลิ่นไม่ได้แม่ตามกลิ่นมาเลย รู้ไหมว่าแม่ทำไมถึงมาร้านนี้ เคยฟังเพลง โอ้โห ทำไมครับ

ร้านขนมปังปิ้งเตาถ่านสไตล์โบราณหลากไส้แถมมีนม

แม่ มันก็คงจะร้อนแหละแจ็ค อืม อืม อร่อยอร่อยจริงจริงจริง คุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่า เป็นครั้งแรกที่ไฮกินขนมปังปิ้งแบบนี้แล้วเขายัดไส้ขออีกไส้หนึ่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เราขอแบบนี้เลยนะให้รู้กันไปเลยว่าข้างในไม่ร้อน เฮ้ยจริงเหรอแม่ ไม่พูดเลย ครับ

ก็เกี่ยวสิครับ พันวรการนี่ครับ นี่ไงครับ ของจองกับ เจ้าของร้านพอดีครับ คุณวรการครับผม ใช่นิดๆหน่อยก็เอาหมดนะครับ อ่า แค่นี้ก็เอาว่างั้น อะโอเคโอเค เต้าหวยเฉาก๊วยคุณว

แล้วเด้ง น้ำครับไม่หวานมาก

แต่ว่าเราต้องกินเราต้องล้างบางที่นี่ให้มันหมดก่อนครับแม่ ได้ครับผมครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับในย่านประชานิเวศสามนะครับแวะมาที่นี่ครับ ไม่ไม่ไม่เกี่ยงนะ นี่เลยค่ะร้านเต้าหวยเฉาก๊วยคุณวรการอร่อยมากต้องบอก
บอกเลยว่าดารามาเต็มมาก กิน ก่อนลูกกินก่อนแล้วก็ เดี๋ยวไปร้านต่อ ไปนะ อย่านะ อย่าอย่า ใช่ครับใช่ อย่างนั้นล้างบางกันเลย ครับคุณแม่ มาเลย

ทิมกรอบมาแล วขอบคุณค่ะแม่จ๋าบัวลอยไข่วัดอู้ตายแล้วคุณเขาทำสดๆดูดูดูดู อุ้ย้
โอ้ยใจแล้วงอยน้ำลายแตกเลย อยู่ไม่ได้แล้วขอนะคะคำนี้ โอ้โห โอ้โห แซก ร้อนร้อนร้อนร้อน อะไรครับคุณแม่
เป็นยังไงครับคุณแม่ อ่า ไม่หวานมาก กลมกล่อมเพราะคุณแม่ไม่ชอบกินของหวานมากแล้วมันมีความมันของเออของมะพร้าวเข้าไปด้วย
มันเค็มอร่อยมาก ของหนูเป็นยังไง นี่ เดี๋ยวมาลองดูนี่ครับทับทิมกรอบครับ มีมะมี เฮ้ยของเธอก็มีมะพร้าวด้วย
บักพร้าวด้วยครับผม เออ ทับทิมกรอบไหม กรอบสมชื่อมากๆครับผม กรอบครับ ชอบครับ อร่อยครับ ทับทิมครับ ไข่เบตง ไข่หวานอร่อยเชี ทับทิมกรอบไหม ชอบไหม อร่อยไหม อะไรอร่อย บัวลอย
บนะจ๊ะ เป็นยังไงครับคุณแม่ครับวัน

พาแม่มาในวันนี้ โอ้โห ต้องบอกเลยทุกร้านนะคะ อิ่มจนจุกทั้งมุกและอาหารลูก เอ้ยมันใช่ โอ้โห
ก็ลาไปขอสวัสดีครับ
จะตะลุยกินให้ถึงที่ ตามไปกินให้หมดบาง กิน ล้าง ใน กินล้าง บาง

นอกจากร้านของหวานที่ไปล้างบางกันแล้ว
บอกเลยว่ายังมีของอร่อยอื่นอีกเพียบให้มาตามรอย
สรุปการกินล้างบางซอย
ประชานิเวศสามของลูกแซคกับแม่ฮายในวันนี้
ก็กินล้างบางไปทั้งสิ้นหกร้านยี่สิบหกเมนู
ครั้งหน้าแซคชุมแพร
จะพาไปกินล้างบางที่ไหนกับใคร
ต้องมาติดตามชมกันครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาด

เยอะมาก

อุ้ยมี ไส้ด้วย เออ อะไรชี้ท

จิ้งจกโถ
กินอะไร คะ กินล้างบ้าง กินอะไรยัง ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย กินล้างบาง